สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับไปติดตามข่าวดีที่เยอรมันกัน
เพราะว่าเราได้แชมป์แบตมินตันนะครับสองประเภทเลยนะครับ
ประเภทหญิงเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่
ก็เป็นรายการระดับกลางปีโก
รอบชิงนะครับ นิชออนจินดาพลมือสิบห้าของโลกแล้วก็มือสองของรายการ
ซึ่งเป็นอดีตแชมป์ปี สองพันสิบสาม แล้วก็รองแชมป์เมื่อปีที่แล้ว

นักตบเชื้อสายจีนจากสหรัฐมือสิบสองของโลกแล้วก็มือหนึ่งของรายการ
เจอกันสี่ครั้งน้องแน็กชนะครั้งเดียวแต่ว่าครั้งนี้ครับ
เป็นเกมสำคัญแล้วก็นิชาออนอาศัยการเสิร์ฟการวาง

ชนะไป สองต่อ หนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเจ็ด
แล้วก็เกมตัดสินนะครับ
มาชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าก็สูสีเลยนะครับ
พร้อมกับ รับเงินรางวัลประมาณ สามแสนหกพัน บาทนะครับ
หลังจากที่คว้าแชมป์น้องแน็ตก็มีการโพสต์ข้อความนะครับเนื้อหา

แล้วก็บอกว่าจะไม่มีวันที่อุปสรรคหรือว่าปัญหา
ระหว่างทางจะมาขัดขวางเธอได้อีกนะครับ
จะไม่มีอะไรทำให้เธอได้อ่อนแรงลงไป
แล้วก็เหมือนกับเตือนตัวเองบอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเอง
แล้วก็บอกว่าฝึกซ้อมอย่างหนักหลังจากนี้
แล้วก็บอกว่าคุณค่านะครับความแข็งแกร่งของเธอมีมากพออยู่แล้ว
น้ำตาแห่งความสุขหลังจากนี้ก็บอกว่าหายเหนื่อย

การแข่งขันสามเกมแล้วเป็นเกมที่หนักแบบนี้นะครับ
ต้องพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินหน้าสู้ต่อครับ
ส่วนหญิงคู่นะครับจงกลพันธ์
จับคู่กับน้องวิวระวินดาประจงใจ

แล้วก็คู่มือสองของรายการเอาชนะ
กิคู่มือแปดสิบแปดของโลกจากญี่ปุ่นไป

แล้วก็ถือเป็นแชมป์ระดับกลางปีโก
เป็นรายการที่สองในปีเนื่องจากที่คว้าแชมป์มาเลเซียแมสเตอร์

พร้อมกับเงินรางวัลประมาณ สามแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาทเช่นกัน
ประเมินรางวัลนะครับที่ออกมา
แล้วก็หลังจากนี้ครับแน่นอนผลงานของนักแบตไทยนะครับ
ในช่วง ต่อไปก็คงจะถือว่าได้ดูนะครับของดีกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ